ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เขาก็มีพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
เขาเรียกว่าเป็นพิธีสืบชะตา
คือเรื่องของพิธีกรรมเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อของคนในชุมชนของคนในท้องถิ่น
เกี่ยวกับการที่เราจะบวงสวงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเป็นแบบให้เราอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม
หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าทำให้เราอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะพาไปดูพิธีสืบชะตาที่เรียกว่าพิธีสืบชะตาสายน้ำแผ่นดินผืนป่าเขามีการจัดงานกันยังไงไปดูกันค่ะ

นะเขามีการแสดงจากน้องในพื้นที่

น่ารักมากเลยคือเครื่องแต่งกายของเขาเป็นเครื่องแต่งกายแบบชนเผ่า ครับ ครับ
แบบนี้เนี่ยนะคะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในพิธีเท่านั้น
เพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติแม่วางอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากเลยนะคะ
เพราะว่าทุกคนเขาพากันมารวมตัวกัน
เพื่อร่วมพิธีบูชาสืบชะตาสายน้ำแผ่นดินพื้นป่านะคะ
เรียกได้ว่าพิธีนี้เป็นพิธีที่จัดขึ้นตามความเชื่อ
ว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่เป็นปกปักรักษาป่าต้นน้ำของเราอยู่
อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อปลูกจิตสำนึก
ให้ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนรู้จักรักษา
และห่วงแหนทรัพยากรป่าไม้ต้นน้ำลำธารนะคะ
ภายในพิธีก็จะมีพระเทพมงคลโมลี
เป็นเจ้าอาวาสวัดล้านนายานสังวราราม
เป็นผู้นำสวดเจริญพระพุทธมนตร์

ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบเขตอุทยานทั้งสี่อำเภอ
ก็จะพากันนำน้ำและดิน
รวมทั้งข้าวตอกดอกไม้ที่เตรียมไว้มาร่วมพิธี
ที่บริเวณมณฑลพิธีกลางลำน้ำ
เพื่อเป็นการสืบชะตาและขอขมานั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อของชาวเชียงใหม่นะคะ
อกจากจะเป็นการปลูกจิตสำนึกให้คนหันมารู้จัก
รักษาหวงแหนต้นน้ำลำธารทรัพยากรทางธรรมชาติแล้ว
ก็ยังเป็นการสร้างความร่วมมือความสามัคคีกันในชุมชนด้วย
จะได้ร่วมมือช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติต่อไป
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อของชาวเหนือ
ที่เขาทำความเคารพขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพื้นป่าและต้นน้ำ
ทำให้เขามีกินมีใช้มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชุมชนของเขา
คือทางเหนือเนี่ยเขาจะอยู่กับต้นไม้ลำทานเยอะแล้วก็มีพิธีกรรมแบบนี้
ต้องนะคะคือเหมือนเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือนั่นแหละ